สนับสนุนโดยลลิล พร็อพเพอร์ตี้ บ้านที่ปลูกบนความตั้งใจที่ดี
ซูซุ มิว เอ็กซ์ เอกสิทธิ์แห่งความสุข
จริงๆพี่อ่ำเป็นอีกคนหนึ่งที่รายการทอล์กทะลุดาวตามมาก
เพราะว่าอยากรู้ว่าดวงดวงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร
คือหลายคนลุ้นหลายคนให้กำลังใจ
ถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีกำลังใจมากขึ้น
พี่อ่ำมีหลาย ๆ คนบอกว่าพี่อ่ำสติสตังค์ตอนนี้เลอะเลือนไปแล้ว
เฮ้ยพยายามลืมหนี้เฉย

ก็เลยดูเลอะเลือนจะได้ไม่ต้องใช้หนี้
รู้จักเหรอเปล่าเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาบอกพี่อ่ำ เป็นบ้าไปแล้วจากพระเอกจากอะไรเดี๋ยวนี้ทุกพี่อ่ำเป็นคนที่ล้นไปแล้ว
เขาบอกเจอเรื่องร้ายแรงรับไม่ได้สติเสีย เคยได้ยินข่าวมันเป็นงานไง
มันเป็นงานของผมที่ทำภาพออกมาให้ดูในเฟซบุ๊คก็
มีบางทีก็ไป คือมันเป็นงานนะครับในงานของผมผมเล่นเป็นคนบ้าคนเสียสติ
เรามาดูพื้นดวงกันเลยค่ะ พ่อหมอลักษณ์จ้ะ อาจารย์ครับ

เกิดวันที่สามสิบพฤษภาคม
ก็อายุสี่สิบหกปีเจ็ดเดือนนะ
ตามวันที่เกิดเนี่ยอยู่เกิดราศีตามช่วงวันที่เนี่ยพฤศพ ครับ ค่ะ

ตามเวลาเกิดลักษณะจุดลึกอยู่ราศีมีน
แล้วตามพื้นดวงชะตาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่ออาทิตย์อยู่พฤศพ
ก็เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ยึดมั่นถือมั่นมุ่งมั่นตั้งใจมั่น
มีมากเกินกว่าคนปกติ

ในพื้นดวงชะตาที่เป็นคนอื่นเขาไม่ได้เป็นเท่านี้
แล้วตัวลักษณะสถิตราศีมีนเนี่ย
มันมีราหูกลุ่มจุดเกิด
ราหูกุมจุดเกิดก็แปลว่า
บนการเกิดมาแล้วเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ก็จะเป็นคนมีชีวิต ที่คิดอะไรล้ำหรือเกินกว่าคนอื่นเสมอ
จะเห็นและมองในโลกมายาเนี่ยได้ไม่เหมือนใคร
แล้วประกอบกับดาวประจำตัวยังอยู่ร่วมกับดาวเกรด
ซึ่งแปลว่าดาวแห่ง การจินตนาการ
ดาวแห่งการที่มองอะไรที่ล้ำยุคไป
ร่วมกับดาวมุตยูก็แปลว่าเป็นคนเผด็จการ
มุ่งมั่นจะทำอะไรต้องเอาให้ได้เป็นให้ได้
ในวันที่ตัวเองถูกโซลหรือถูกจัดให้ ชีวิตจะไปได้ดี
แต่วันที่ตัวเองต้องเอาอารมณ์เอาตัวเองลงไปลงไปทำ
แล้วก็พร้อมกับที่จะต้องมาอยู่บนหน้าจอด้วยเนี่ย
มันจะทำให้มีปัญหามากเพราะมันจะขาดความสมบูรณ์
และเราก็จะทนไม่ได้แล้วก็จะทำให้มีปัญหา
ดวงชะตานี้ ควรจะเป็นมือปืนรับจ้าง
หมายถึงว่าเขาให้ทำอะไร เราเห็นว่าดีแล้ว
ในรายละเอียดเองไปทำมันเขาไม่ยุ่งอะ แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า
ไปอยู่ที่เป็นไม่อยู่ไม่อยู่เบื้องหลังในการในการบริหารจัดการ
ชิดจะไปได้ดีมาก เนี่ยเนี่ย รากรากชีวิตเป็นอย่างนี้ ครับผม
ดวงชะตาเนี่ยมีดาวชื่อเสียงหรือความสำเร็จเนี่ย
เป็นเกษตราธิบดี ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปี
ชื่อเสียงจะไม่หายไปคนจะจดจำได้และรอการกลับมาเสมอ
พร้อมเมื่อไหร่ กลับมาคนจดจำและยินดี

ผมเป็นนางแบบก่อน แล้วก็ มีโอกาสแล้วก็มีน้องก้อง ฮะ แล้วก็มาเป็น

พี่อ่ำเข้าวงการได้ไงพี่น้องสาวดันหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับมันเป็นความตั้งใจอย่างที่อาจารย์บอกมันความตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วครับผม

คิดครับวันที่อายุสักแปดขวบ
คิดเลยว่าจะต้องอยู่อยู่บนนั้น
คือตอนบ้านแม่ผมอะครับติดกับบ้านที่เขาเป็นสตันท์ มีการต่อยตีกันโอ้ชงเช้งชงเช้ง
เสร็จแล้วเราก็ปีนดูทุกวันแล้วก็ชื่นชมในการที่ต่อยไม่โดนแล้วกระเด็น
แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปโรงเรียนสายบ่อยครั้ง จนพี่เขาขับรถผ่านมาเจอ แล้วก็บอกว่า วันนี้ไปโรงเรียนสายแน่โดนตีแน่ๆเลยน้อง เอ้า
ครับไปดูถ่ายหนังเปล่าโอ้โหเด็กเจ็ด แปด ขวบไม่มีการติดต่อที่บ้านเดินออกจากซอยบ้านไปโรงเรียน หายไปตั้งแต่เช้ากลับมาสี่ทุ่ม ช้อนไป เลย เออ
ไม่ต้องให้หมอลักษณ์ฟันทงหรอกแม่เขาเล่นนี่ก่อนเลย
แล้วก็มีความตั้งใจไปเรื่อยจนถึงวันหนึ่งก็มีโอกาสได้เข้ามา
แต่จริงพอเข้ามาพี่อ่ำไม่ได้เล่นละครเนี่ยเป็นร้องเพลงป่ะ
ก่อนร้องเพลงที่แกรมมี่ก็จะเป็นพิธีกรก่อนครับผม

ผมเป็นพิธีกรรายการแบงแบงกับยูยี่ก่อน
แล้วก็มาเป็นกับพี่อิง ครับผม ค่ะ
มันเริ่มเข้ามาเป็นพิธีกรได้ยังไงครับพี่?
ก็เข้ามาที่แกรมมี่ครับระหว่างรอที่จะเป็นนักร้องเนี่ยครับ
ก็จะมีการเรียนร้องเพลงด้วยแล้วก็ทางแกรมมี่ก็จะหางานให้กับศิลปิน
ให้ออกออกไปให้ชาวบ้านเขาเห็นหน้าเห็นตากันบ้าง

ก็เป็นด้วยโชคชะตาอะไรด้วย

เราได้ประสบการณ์อะไรดีๆที่อยู่ที่แกรมมี่เยอะ
มันก็เลยทำให้เราได้รู้จักกับศิลปินชื่ออ่ำอมรินทร์ตั้งแต่ บัดนั้นบัดนั้น
พี่อ่ำมาดังดังจริงๆเป็นเพลงติด top chart เพลงอ่ำอมรินทร์ให้เห็นตัวตนของศิลปิน มัน

ชุดที่สามจริงๆมันก็ชุด ที่มันก็ชุดแรกมันก็มีโผล่มาให้เห็นตามชาร์ตเพลง คลื่นวิทยุต่างๆบ้างครับ อืม

กับเพลงตุ๊ดตู่แล้วก็มีเพลงรักอ้ำอึ้งอะไรเงี้ยครับ ที่ที่ที่เป็น อืมอืม

เหลิงครับตามภาษาก็ต้องเหลิงนิดนึง

เฮ้ยทำไมหน้าตาบ้องแบวเฮ้ยมุมนี้หล่อ
หล่อเลยนะหญิงเพียบหญิงเพียบ

คิดว่าคิดว่าคิดว่าเด่นนะฮะ คิดว่าเด่น

แล้วก็มีคนที่สนใจเราที่จะนำเราไป ใช้งานอะไรอย่างเช่น
ละครเนี่ยผมก็แพงมากเขาก็ยังให้ให้ผมไปอยู่อะไรเงี้ยครับ อืมอืม

เขาก็เออเขาก็จ่ายให้อะไรอย่างนี้ครับ
บางทีเล่นเป็นฝาแฝดเขาก็จ่ายให้ double ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

เล่น แต่ในที่สุดมันก็ทำให้เราได้ได้อยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้องเพลงเราก็ได้ลอง

ได้ทุกอย่างแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นหนังด้วย

แล้วก็มาเป็นผลิตรายการเป็นอาชีพของตัวเองครับ

ส่วนมากผมจะเน้นรายการกีฬากับรายการท่องเที่ยวเดินทาง

ผมเล่นกอล์ฟตั้งแต่ สี่สิบ ปีแล้วครับผม

เป็นขวานใจสาวเพราะว่า
เป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จทั้งชื่อเสียง

กีฬานี้ถึงขั้นเป็นตัวแทนทีมชาติกอล์ฟประเทศไทยเลยนะฮะ ตอนตอน

ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไป ทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติต่อไป
อันนี้ดวงจะต้องมาเป็นศิลปินหรือเปล่าฮะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าวันนั้นไม่สอบตก

ผมเคยบอกหลายครั้งนะคนที่จะเป็นดาราหรือนักแสดงได้

ราหูที่จริงถ้าเด่นเนี่ยมันจะต้องอยู่ราศีกุม

เป็นเกษตรเป็นมหาจักรเป็นมหาอุด
แต่ อันนี้ลาหูไม่ได้อยู่

กุมอยู่กับจุดเกิดราศีมีนเลย

ของความเป็นดาราหรือความเป็นคนที่จะอยู่
โลกมายาเลย เพราะฉะนั้น

เวลาที่ผ่านมาเจออะไรแล้วเป็นยังไง

เป็นที่จดจำแล้วเขารอเรา

แล้วพี่อ่ำก็จะมาโด่งดังได้รับการยอม
เพราะฉะนั้นที่เป็นคนรู้จัก

คือคลอดมาพร้อมกับราหูอยู่กลางกระบานเลยนะจริง

แล้วก็เป็นตลอดด้วยนะมันไม่มีทางหาย

นี่พื้นชะตาเดิมไม่ใช่แปลว่าเป็นปี

เป็นวาดจะต้องอยู่ในวงการบันเทิง

ต่อให้คุณอำหนีไปจะหนีไปอยู่ตรงไหนนะ

แล้วก็บอกเดี๋ยวนี้เขาไปทำอะไรหรือ
อยู่ตรงไหนเขาก็อยากรู้ติดตาม

อยู่ในเลือดอยู่ใน สายเลือดนะครับ

เพราะว่าตอนที่เป็นไม่สบายที่เป็นเกาขึ้นนะครับ

ลำบากมือกำไม่ได้เนี่ย

ก็ได้เตือนก็ได้มีโอกาสได้ทบทวนอย่างที่อาจารย์ว่า

ก็นั่งดูว่ามันผิดพลาดอะไรไปบ้างที่ผ่านมา

พี่อ่ำถึงเป็นเกาถึงขนาดขยับตัวไม่ได้

อาทิตย์ที่แล้วนี่เดินอยู่ประมาณเก้าละคืบ

จนถอดใจว่าต้องกลิ้งไปครับ

ทำรายการทีวีที่ทำมาเป็นสิบสิบปี
ก็อยู่ดีๆก็ต้องปิดตัวไป ซะอย่างนั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน

มันเป็นการสะสมก่อนหน้านี้

มาอยู่ในราศีกันเล็งดวงชะตาคนเกิดราศีมีน
ซึ่งหมายถึงคนทั่วไปที่เกิดราศีมีนเนี่ยนะ

เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาเรื่อง

เพราะลาหูเดิมในดวงชะตาเนี่ย
พอเสามานะพีควนะโชคใหญ่ชันศา

สุริยาต้องคู่คงจะเกิดโชคใหญ่มันเหมือนจะมีโอกาสมันเหมือนจะมีทางมากมายยิ่งใหญ่
แต่ถ้าเผลอหยิบและจับทำไปหนึ่งเสียครอบครัวสองงานก็จะพัง
พอราหูมาตามเก็บเช็คบินนะตั้งแต่ประมาณปีห้าเจ็ดราวไปปลายปี
ต่อปีห้าแปดเนี่ยมันกินลาบเรียบสนิทวุฒิเลยมันว่ามันหลายอย่างเลยนะ
เพราะราหูมาทับคนเกิดราศีกันเล็งคนเกิดราศีมีน ราหูเล็งดวงชะตาใครนะ
มันจะต้อง กำพร้าเมียเลิกกับสามีซ่อมบ้านซ่อมรถมีหนี้มีสินมีทุกข์
เสียงานชีวิตเปลี่ยนบางคนตายป่วยเจ็บใช่ไหมมันมีเหตุเพศภัย
แต่นี่มันพ้น พี่อำถึงพ้นเคราะห์หรือคนเกิดราศีกันราศีมีนพ้นเคราะห์นะ
สิบหกมกราคมที่ผ่านมา

ชะตาจะมีโชคใหญ่ หลังจากสิบหกมกราไปรับราหูเปล่า ไปค่ะ

กำลังบอกว่าวันที่สิบหกพี่อ่ำก็ยังเดินไม่ได้อยู่
เขาต้องมีปัญหาเพราะจังหวะที่ราหูย้ายนะ
มันจะต้องมีเหตุไงเขาบอกในในตำราโบราณลาหูย้ายวันใด
มกราคมปีสองร้อยห้าสิบเก้า บวกลบราวๆหนึ่งเดือน
มันจะมีทั้งป่วยเจ็บคือมันเป็นห่วงเวลาเขาเรียกดาวเคลื่อนเดือนย้าย
ราหูเนี่ยเหมือนอะไรป่ะ เหมือนกับ เป็น เหมือนเป็นครุฑใหญ่เพราะราหูทรงครุฑ
เกาะกิ่งไม้อยู่เกาะราศีกันส่งผลกระแสเร็งราศีมีน
พอจะบินเนี่ย ต้องถีบตัว ถีบตัวถีบปึ๊ด กิ่งไม้ต้องหัก
แล้วบินชุบไปเกาะราศีสิงศ์มันก็เกิดการยวบไหว
เราเจ็บเกาเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อกี้อือหืออะไร
อย่างที่อาจารย์ พูดเมื่อสักครู่นี่คือเขามาเช็คบิลครับแล้วที่อาจารย์บอก
ว่า วันที่สิบหกเนี่ยที่ผ่านมา ที่ผ่านมามกรา

นำมาถึงเรื่องวันที่ สิบหก ที่ อาจารย์บอ กว่าเออได้เกิดใหม่ได้หลุดพ้นได้อะไรไปเอออันนึงนะครับผม อืมอืมอืมมัน
เลยนี่บอกโอ้ไม่ได้เกิดใหม่ได้เหมือนเหมือนเหมือนชีวิตได้ได้ได้ล้างอะไรกันไปแล้ว มันมากมดดำ สองปีที่ผ่านมา มันยังไงวะพี่ ขอเลือกรับ เฮ้ย คุณใช้คำว่ามันเหรอคะมันแทบบ้า
ผ่านมาได้นี่มันเข้าใจอะไรมาก

หนึ่งคือที่ได้มาเนี่ยคือความรักที่แท้จริงกับครอบครัว
ที่มันยังไงก็เป็นครอบครัวอยู่วันยังค่ำ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในตรงไหน

นะครับมีความเห็นใจกันอย่างแท้จริงอย่างบริสุทธิ์ใจ อืม

มันไม่ใช่รักแค่เป็นชู้สาวที่จะต้องไปนั่งจับมือที่โรงหนังมันหนัง
เรื่องนี้มันป๊อปคอร์นมันเหนียวเหลือเกินอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แล้วไงมันเป็นความห่วงใยที่เกิดขึ้นมาจากความบริสุทธิ์ใจ
ไม่ได้ห่างกันไปแต่มันก็ แค่ห่างแต่ใจมันอยู่แค่นี้เอง

คือแทบจะทุกหายใจลมหายใจเนี่ยจะเป็นลูกเป็นจอยยังไง
ถ้ามีชีวิตต่อไปได้ถ้าไม่ล้มต้องลุกขึ้นยืนให้ได้ให้เขาสบายใจให้ได้

แสดงว่าสองปีที่โดนลาหูนั่นน่ะถึงขนาดขั้นล้มเลยเหรอพี่

มันคือมันมีอารมณ์ท้อมันมีมีอารมณ์ที่แบบ

ตามดวงชะตาเนี่ยพี่อา

ก็เป็นคนมีเสน่ห์และเจ้าชู้พอประมาณ

ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่ที่ทุกคนมองที่ทุกคนอิจฉาที่ทุกคนแบบให้กำลังใจ
ในที่สุดเราก็คุยกันที่จะเลิกกัน
พี่อาบมีผู้หญิงคนอื่นไม่มีใช่ไหม
หลังวันที่เจ็ดสิงหาคมดาวพระฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาอีกครั้งหนึ่ง

ความรักที่หายไปก็จะกลับคืนมา
ดวงนี่มันชัดเจนนะแล้วผมก็ยังปรารถนานะ
วันหนึ่งครอบครัวจะกลับมาเป็นครอบครัว
เคยพูดไหมว่าเขาอยากให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
ในวันที่คิดจะฆ่าตัวตายทำไมรอดมาได้